คือคุณพี่แล้วกันถ้าเป็นอายุผมเรียกคุณพี่ได้
คุณพี่ท่านนี้ผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปี
เดินเข้าไปซื้อของในตลาดนัด

ล่มเกยกันเกยกันล่มใหญ่มันติดติดติดกันเลย

ล่มเนี่ยมันมีเหล็กก้านล่ม
เข้าใจนะ เอ้ย โอ้ย
ใต้ตาเนี่ยครับคุณผู้ชมเข้าใต้ตาเลยลองดูฮะ
ปุ้ยเป็นผู้ประกาศข่าวอ่านข่าว

โอ้โห
แล้วเสียบคาอยู่อย่างนั้นคุณผู้ชมฮะ

ของคนที่จะไปช่วยแล้วคิดว่าคนที่โดนเจ็บแค่ไหนฮะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสกาวรัฐกันปานอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกปลายเหล็กก้านร่มบังแดดของร้านค้าเนี่ยทิ่มเข้าใต้ตาขวาลึกหนึ่งนิ้ว
เลือดซึมออกมาครับกู้ภัยมาประถมพยาบาลแล้วมาห้ามเลือด
เอาครีมตัดเหล็กนะครับมาตัดกั้นออกจากตัวร่ม
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นในตลาดนัดชุมชนโรงงานสุราตรงประตูชัยนะฮะ
ชื่อนี้ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจากการสอบถามนะครับ
กู้ภัยไปให้ความช่วยเหลือเล่าบอกว่า หลังรับแจ้งเหตุนะรีบเข้าไปช่วยเหลือนะพี่
ส่วนสาเหตุมาจาก ถามจากแม่ค้าระแวกนั้นเขาเล่าบอกว่า
ประชาชนก็เริ่มมีเข้าไปจับจ่ายซื้อของเดินกันไปเดินกันมานะครับ
ทำให้ร่มเนี่ยมันเอียงโพะเข้าที่ตาพี่เขา
เข้าใต้ตาอย่างที่ผมเล่าไปเคราะห์ดีนะครับ
ไม่เข้าดวงตาล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดคุณพี่ท่านนี้นะครับอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าคุณหมอขอเฝ้าดูอาการอีกสักระยะหนึ่งฮะ

คือไอ้เหล็กก้านร่มอะปกติมันก็จะมีร่มขึงมาจนพ้นใช่ไหม ยัง หนีตายอยู่เลยเออคือบางทีอุ้ย เสียวไม่หาย
เลิกขึ้นไปไงแล้วไอ้ปลายเหล็มก็โผล่ออกมาเนี่ย ค่ะอ๋อ อันตราย เนี่ย เนาะ นี่ไงอุบัติเหตุ อืม